เสียแป้งต่อนะเพราะว่าโอ้โหเปิดคลิปออกมาสองคลิปนะฮะ
พูดออกมาสองก๊อกแล้วนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของที่เขาเจ็บแค้นตำรวจ
เจ็บแค้นเจ้าหน้าที่เจ็บแค้นอายการ
พาดพิงถึงบุคคลหลายบุคคลมีหลายตัวละคร
แล้วก็ขอเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเอง
ที่สำคัญก็คือเรื่องของกระบวนการยุติธรรม
ต้องจะให้อายการมามอบตัวก่อนเขาถึงจะยอม

คุณผู้ชมฮะแต่ทีนี้พอคลิปออกมาทั้งสองคลิปนะครับ
ทางญาติของเสียแป้งบอกนั่นคือเสียแป้งตัวจริง
คลิปจริงเสียงจริงคนจริงเสียแป้งจริงนะครับ
เราได้พูดคุยกับทางด้านญาติของเสียแป้งคนหนึ่ง
ก็คือนายในนะฮะบอกว่าที่เสียแป้งเนี่ย
ก่อนหน้านั้นเขาเจ็บช้ำน้ำใจกระบวนการยุติธรรม

เรื่องที่เขาอยากจะมากราบศพพ่อเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
เสียแป้งรักพ่อมากอยากกราบศพพ่อเป็นครั้งสุดท้าย

ทั้งที่ถูกใส่กุญแจมือกุญแจข้อเท้าออกมาก็ได้

ก็เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมกลับเรือนจำสิ

เชื่อว่านี่ก็เป็นอีกปมเหตุสำคัญ
ที่ทำให้หลานชายเจ็บช้ำน้ำใจ
แล้วก็ก่อเหตุแล้วก็หลบหนี

เพราะสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน
ถ้าตำรวจถอนกำลังที่ญาติ
ก็ยินดีประสานเสียแป้งให้เข้ามามอบตัวนะครับ
ขณะที่น้าสาวของเสียแป้งก็คือนางเพลิน
นางเพลินบอกว่าแหมเลี้ยงแป้งมาตั้งแต่เด็ก

หลานก็อยากจะมากราบลาพ่อมาก

เมื่อเห็นในคลิปวีดีโอที่หลานชายเนี่ย

ทีนี้ถามว่าทางญาติทางน้าเป็นยังไงบ้าง

ตัดสินใจดีและอยากให้มาสู้คดีนะครับ
ส่วนน้าของเสียแป้งอีกคนนึงก็คือนางพร้อม
นางพร้อมบอกว่าแป้งมีอะไรจะนึกถึงพ่อแม่เป็นอันดับแรก

วันหยุดก็พาพ่อและแม่ไปนอกบ้าน
หาอาหารอร่อยให้แม่กินนะครับ
ญาติญาติก็รู้สึกโล่งใจเหมือนกัน
ที่ยังเห็นคลิปเสียแป้งเพราะว่ายังมีชีวิตอยู่นะครับ

อยากให้แป้งมามอบตัวเพื่ออะไรสู้คดี

ญาตินำรูปถ่ายของเสียแป้งมาให้กับทีมข่าวดู
เพื่อยืนยันว่าตอนที่แม่ของเสียแป้งยังมีชีวิตนะฮะ
แป้งเองก็ปรณิบัติดูแลแม่ดีขนาดไหน

รักแม่กอดแม่แบบนี้หวีผมป้อนข้าว
แล้วก็แววตาของเสียแป้งในการที่มองแม่เนี่ย
ทุกคนบอกว่าเป็นแววตาที่อบอุ่น
อันนี้ก็คือทางญาติที่แสดงความคิดเห็นมา
หลังจากช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาได้เห็นคลิปของเสียแป้ง

คุณผู้ชมว่าเสียแป้งอยู่ที่ไหน

คือมีแหล่งข่าวบอกนะว่าเนี่ย
ตอนนี้เสียแป้งอาจจะออกไปไปอยู่ตีมอลเลสเตย์แล้วก็ได้
เขาบอกว่าที่นี่อาจจะไม่ใช่สวนปามที่พัทธลุงที่ตรังที่สตูนด้วยซ้ำ
คุณผู้ชมค่ะแหล่งข่าวที่ให้ข้อมูลกับไทยรัฐนะบอกว่าโอ๊ยเสียแป้งหนีลงจากเทือกเขาบรรทัศน์ไปตั้งแต่คืนแรก
ที่มีการปะทะกับเจ้าหน้าที่แล้ว แล้วคลิปนี้ค่ะ อี พี แรกที่ปล่อยออกมาเนี่ยเห็นไหม
ข้างหลังเป็นต้นปาล์มแล้วมีรั้วลวดหนามมีตะข่ายซึ่งสวนปาล์มแบบนี้ไม่ใช่ในไทยนะ
ไม่ใช่พื้นที่ภาคใต้ของเราจะเจอเยอะที่มาเลแล้วก็แถบประเทศแถบหมู่เกาะอินโด
ที่อยู่ในหมู่เกาะอินโดนีเซีย แล้วทีนี้ถามว่าอ้าวเนี่ยเนี่ยเราทำเป็นกราฟิกข้างบนหน้าจอให้คุณผู้ชมได้เห็นเลย

คือมาเลเนี่ยอยู่ติดกับไทยก็จริงนะคุณบุ๊คคุณขวัญแต่คือเขาบอกว่าการที่จะเข้ามาเลกฎหมายเขาค่อนข้างเข้มงวดมาก
ก็เลยมีความคิดว่าน่าจะไปติมอลเลสเตย์แล้วหรือเปล่า
นอกจากนั้นนะนะคุณผู้ชมค่ะทางอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมอัยการอาวุโสก็ พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
คืออาจารย์ปรเมศเนี่ยฟังทั้งสองคลิป อาจารย์บอกว่าจุดที่สองเนี่ยคลิปที่สองเนี่ยมันมีจุดที่มันน่าจะเป็นความจริง
เพราะอะไรเพราะพูดถึงอายการบอยใช่ไหมซึ่งจากการที่อาจารย์ปริเมฆติดตามข่าวเนี่ย
ที่มีอายการบอยเข้ามาเกี่ยวข้องก็เลยคิดว่าอาจจะมีอะไรสักอย่างที่ทำให้จำเป็นต้องอัดคลิปชี้แจง
แล้วก็รู้แหละว่าเสียแป้งมีคดีเยอะแต่สั่งไม่ฟ้องหลายคดี
อัยการบอยเองก็อยู่ในพื้นที่มานานด้วยก็เลยชวนให้สงสัยว่าเอ๊ะน่าจะมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า
ส่วนเรื่องความขัดแย้งของเสียแป้งกับกลุ่มตำรวจที่จะดำเนินการกับเสียแป้งเนี่ย
ทางอาจารย์ปรเมศบอกว่าวิธีการที่จะสู้เนี่ยนะคือต้องมารื้อคดีว่าทำไม
ทำไมล่ะแป้งถึงโดนฟ้องคนเดียวเพราะว่าผิดไปจากที่ตำรวจจะส่งความเห็นแย้งเกือบทุกเรื่อง ครับ
หากอายการสั่งไม่ฟ้อง
ครับก็เลยมีข้อสงสัยอาจารย์ประเมศก็ สงสัย สองจุดเนี่ย นะฮะ คือมันผิดปกติไง อืมลองฟังอาจารย์ปรเมศดูนะคะ
แต่สายข่าวบอกว่าเรื่องของแป้งเนี่ยมันมีความขัดแย้งกัน
ในกลุ่มตำรวจในพื้นที่กับตำรวจภาคเก้า
กลุ่มหนึ่งอยากให้มีชีวิตอยู่

ผมไม่ยืนยันแต่เขาพูดกับผมอย่างนั้น
ผมไม่อยากไปโทษตำรวจนะ
เพราะว่าข่าวก็บอกว่ามีตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในพื้นที่ช่วยอยู่ด้วย

แต่สายข่าวที่ของผมเนี่ย
ก็เป็นระดับนักการเมือง ในจังหวัดพัทลุง
ถามว่าแป้งที่มันหลบหนีมาได้ก็จงตรงอย่างที่พบตรท่านพูด
มันคงมีเกลือเป็นหนอนคอยบอก

แล้วก็สะเทือนวงการอายการ

นี้คุณผู้ชมคะเมื่อกี้อาจารย์ประเมศแล้วคุณผู้ชมลองไปดูหรือไปฟังความคิดเห็น ในมุมมองของตำรวจบ้างไหม อ่ามุมมองของอดีตตำรวจมือปราบค่ะคือนี่คือดาบตำรวจชัยวัฒน์เส้งครับ เออ ครับ
เป็นอดีตตำรวจมือปราบชื่อดังของภาคใต้
เคยไล่ล่าคนร้ายเคยได้ชื่อได้ฉายาว่า
เป็นตำรวจมือปราบโจรไข่หมู่กันนั่นเองนะคะ
ซึ่งก็เป็นโจรเรียกค่าไถ่ชื่อดังในอดีต
โดยดาบตำรวจชัยวัดเนี่ยเขาวิเคราะห์และมีการถอดรหัสคลิปทั้งสองคลิปของเสียแป้ง
ที่มีการเผยแพร่กันแบบนี้ว่าลักษณะที่เสียแป้งพูดเป็นวิธีโจรแบบนักการเมือง
เพราะเสียแป้งถูกต้อนให้จนมุมถูกหลายคนเอาเปรียบ
และถูกทิ้งให้ถูกดำเนินคดีเพียงลำพัง
และเป็นสาเหตุ ที่ทำให้ เขาต้องออกมาแฉอ้างว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม ไปดู ก่อน
คลิปแรกที่ข้างหลังเป็นสวนปาล์มน้ำมันเชื่อว่าเสียแป้งจะสื่อว่าตัวเขายังอยู่ในป่า
ส่วนคลิปที่สองที่ไปอยู่ในบ้านเอ๊ะด้านหลังเป็นประตูเป็นห้องเช่าอะไรบางอย่างหรือเปล่า
อันนี้ไม่ใช่ขนำแต่จะสื่อว่าหากไม่ยอมรับเงื่อนไขตำรวจก็จับไม่ได้หรอก
และเชื่อว่าน่าจะมีคลิปสามที่จะถูกปล่อยออกมาอีกเร็วๆนี้แน่นอน
ดาบตำรวจชัยวัฒน์ยังบอกต่อนี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่คนร้ายหนีคดีมีการเผยแพร่คลิปแบบนี้ออกมาค่ะ
หากถอดรหัสคำพูดจากในคลิป โดยเฉพาะคำว่า สวัสดีชาวไทย เออใช่
อันนี้สื่อนะสื่อได้ว่าเสียแป้งน่าจะไม่ได้อยู่ประเทศไทยแล้ว
ถึงได้หลุดพูดออกมาแบบนั้นเชื่อว่าเสียแป้งมีมันสมองที่เก่งมีทักษะในเรื่องแบบนี้
เพราะเคยลงเล่นการเมืองหากจะคบกับนักเลงก็ต้องข่มนักเลงให้อยู่ค่ะ
แต่ดาบตำรวจชัยวัดบอกว่ายังไงก็ตามนะ ในฐานะที่เป็นตำรวจเก่า
อยากบอกว่าเสียแป้งออกมามอบตัวเถอะแล้วค่อยสู้คดีเอา
ใช่แล้วก็อยากจะทิ้งท้ายไว้แบบนี้บอกว่าเนี่ยไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้หรอกนะ
นอกจากว่าเอายาสีฟันเนี่ยเข้ากลับหลอดเดิมเสียแป้งอายุยังน้อย
หากกลับเข้ามามอบตัวสู้คดีแล้วก็ยังมีเวลามีอนาคตอีกเยอะค่ะ
ใช่ครับส่วนปฏิบัติการในวันนี้ที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทร
อำเภอตะโหมดจังหวัดพัทธลุงฮะซึ่งเป็นที่ตั้งของศูนย์ปฏิบัติการพิเศษส่วนหน้านะครับ
ผู้สิทธิ์ข่าวไปดูบรรยากาศคือบรรยากาศตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้ว
คือเขาเหมือนถอนกำลังออกมาอยู่บ้างแล้วนะฮะบรรยากาศก็เลยจะเงียบเหงาหน่อย
ไม่ค่อยจะมีเจ้าหน้าที่มากนักนะครับจะมีเจ้าหน้าที่ไม่กี่นายที่ประจำศูนย์อยู่ตรงนี้นะฮะ
ส่วนพื้นที่เทือกเขาบรรทัศน์แล้วก็บ้านในตระจุดสำคัญคือบ้านในตระเนี่ย
วันที่ผ่านมาอย่างที่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าการถอนกำลังเพราะฝนตกหนัก
น้ำป่าไหลหลากแล้วก็มีหมอกปกคลุมหนาแน่นนะครับ
ก็เลยทำให้ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่และกำลังของเจ้าหน้าที่ของกรมราชธรรมที่ร่วมกัน
ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงจุดน้ำตกท่าช้างพื้นที่ พื้นที่และน้ำตกหม่อมจุ้ยนะครับ
หมู่สิบเอ็ดตำบลตะโหมดอำเภอตะโหมดเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับ
เช่นเดียวกับการตั้งจุดสกัดของตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองนะฮะ
บนถนนสายต่างรอบนอกก็ทำงานด้วยความยากลำบากเช่นกัน
เพราะว่าฝนตกอย่างหนักคุณดูสิสภาพอากาศเป็นอุปสรรคนะครับ
เขาก็เลยมีการถอนกำลังออกบ้างนะครับตั้งแต่เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันจันทร์นี้นะครับ
ส่วนที่มีข่าวว่าการถอนกำลังของตำรวจบางส่วนที่จุดน้ำตกทั้งสองแห่ง
ถอนกำลังเจ้าหน้าที่กรมราชธรรมจากน้ำตกหม่อมจุ้ย
เสริมกำลังที่น้ำตกท่าช้างนั้น
ตำรวจนายหนึ่งยืนยันว่าทีมข่าวนะฮะ
ยืนยันกับทีมข่าวว่าแม้กำลังชุดปฏิบัติการไล่ล่า

แต่ยังคงปฏิบัติหน้าที่กันอย่างต่อเนื่องเข้มแข็งเหมือนเดิมนะครับ
เพราะยังไม่มีคำสั่งยกเลิกภารกิจ
เป็นแค่การลดกำลังพลลงเท่านั้น

ใช่นะ นะคะ เนี่ย

ก็มีส่งข้อความกันมาเอาอยู่ที่อินโดนีเซีย
เอาอยู่ที่บ้านเอายังไม่ไปไหน